ปริศนาอดีตนักร้องชื่อดังรวมอยู่ด้วยนะครับที่ถูกจับกลุ่มไปเมื่อสองสามวันก่อนนะฮะ
ผู้เกี่ยวข้องเพิ่มเติมอีกสองคนกำลังจะขอหมายนะครับ
เป็นชาวไต้หวันอีกหนึ่งคนที่หนีไปได้ในตอนนั้น
แล้วก็อีกคนนึงเป็นชายชาวไทยที่เป็นคนนำยาเสพติดของกลางทั้งหมด
มาส่งให้กับสามีแล้วก็ปุ๊กกี้นะครับ
ซึ่งปุ๊กกี้บอกว่าไปรับมาแถวย่านโชคชัยสี่นะครับ
ทีนี้การขยายผลไปยังผู้ร่วมขบวนการ
หรือว่าคนที่ติดต่อซื้อขายยาเสพติดกับปุ๊กกี้ปริศนาแล้วก็สามีนะครับ
ซึ่งมันก็มีเรื่องของอักษรย่อปริศนาของคนในแวดวงบันเทิงอยู่หลายคน
ล่าสุดมีผลการตรวจสอบเกี่ยวกับแชทไลน์การพูดคุยของปุ๊กกี้ปริศนา
กับกลุ่มเพื่อนเพื่อนแล้วนะครับพลตำรวจรีชาตรีภัยศาลสินรองผู้บัญชาการ
ในคดียาเสพติดกับปุ๊กกี้นั้นตำรวจตรวจสอบแล้วนะครับเป็นการตรวจสอบเบื้องต้นนะฮะ
บัญชีการโอนเงินแล้วก็หลักฐานการพูดคุยในแชทไลน์
พบว่าเป็นการติดต่อกับตัวปุ๊กกี้เรื่องการเล่นคอนเสิร์ต
ก่อนที่ปุ๊กกี้จะถูกจับกลุ่มไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดียาเสพติด
อันนี้ตำรวจยืนยันแล้วนะครับเพราะว่าเขากำลังจะเดินสายเล่นคอนเสิร์ตกับเพื่อน
ที่เกี่ยวข้องกับปุ๊กกี้นะครับหนึ่งในนั้นก็ปรากฏอักษรย่อดารานักร้องชาย
สอสลารวมอยู่ด้วยคนก็เลยนึกไปถึงสอนรามเทพิทักษ์
พระเอกหนุ่มชื่อดังซึ่งก็เคยเป็นนักร้องออกเทป
ในยุคเดียวกับปุ๊กกี้อยู่เหมือนกันนะฮะ ก็ปรากฏว่าในช่วงเวลาที่เกิดคดีเนี่ย
หนุ่มสอนรามกับครอบครัวก็คือภรรยาแล้วก็ลูกสาววัยสองเดือนเดินทางไปฝรั่งเศสพอดี
เยี่ยมญาตินะครับชาวเน็ตก็เลยตั้งคำถามว่าเออทำไมต้องไปช่วงนี้
หนีข่าวอะไรหรือเปล่าบางคนก็แสดงความเป็นห่วงให้กำลังใจนะครับ
วันนี้ผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มสอนรามยืนยันกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีนะครับ
ยืนยันว่าที่ก่อนหน้านี้นักข่าวติดต่อหนุ่มสอนรามไม่ได้ติดต่อ
ของหนุ่มสอนรามไม่ได้ก็เพราะว่าผู้จัดการส่วนตัวของหนุ่มสอนรามก็ติดงานอยู่ที่ต่างประเทศเหมือนกัน
และขอชี้แจงแทนหนุ่มสอนรามคุยกับนักข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีผ่านทางแชทไลน์นะฮะ
ยืนยันว่าหนุ่มสอนรามไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้นกับคดีของปุ๊กกี้
สาเหตุที่หนุ่มสอนรามและครอบครัวไปต่างประเทศไปฝรั่งเศสในช่วงนี้
ไม่ได้หนีข่าวอะไรทั้งสิ้นแต่เป็นเพราะวางแผนการเดินทางล่วงหน้าไว้นานแล้ว
ไปต่างประเทศไปฝรั่งเศสต้องทำวีซ่าต้องลากองละคร
ต้องเคลียร์คิวงานวางแผนล่วงหน้ากันเป็นเดือน
คงไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ดีก็ขึ้นเครื่องบินหนีข่าวอย่างที่มีคนตั้งข้อสงสัย
อีกคนนึงไม่ได้มีอักษรย่งอักษรย่อเกี่ยวข้องอะไรด้วย
อ่าเพราะเอิญอยู่ในทีมที่เขาจะเล่นคอนเสิร์ตด้วยกันก็คือตะ บอยสเกาะอ่า
เมื่อก่อนคือตะชานิดใหญ่เสมอปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นวินรวีนะครับ
ตะบอยสเกาะนะครับ ยอมรับว่าหลังจากปุ๊กกี้นักร้องรุ่นน้อง
ถูกจับเรื่องคดียาเสพติด ส่วนตัวก็มีบางงานถูกยกเลิกไป นะฮะ
ที่ผ่านมาตัวเองก็ไม่เคยคิดว่าปุ๊กกี้จะไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
เพราะก็ดูเป็นคนสุขภาพดีส่วนตัวของตะเองนะครับ
ตะยืนยันว่าตัวเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรด้วยทั้งสิ้น
และยินดีให้ตรวจสอบทุกอย่างเพื่อความบริสุทธิ์ใจ
มีงานจนถึงสิ้นปีเลยแต่ตอนนี้ก็คงจะต้องเริ่มมีปัญหากันบ้างแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มจะเปลี่ยนปรับแผนนิดนึงอาจจะต้องหาคนอื่นเข้ามาแทนปุ๊กกี้ไปก่อน
แต่ที่ช็อกมากๆก็คือว่า คือน้องปุ๊กกี้สวยอะน้องสวยน้องดูดีมาก
หุ่นน้องก็ค่อนข้างที่จะ อวบ อวบมากอะมันไม่มีดูแข็งแรง ดู ดูดูไม่น่าที่จะเป็นแบบนั้นได้
ด้วยความที่เราใกล้ชิดในระยะนี้กลัวจะโดนตรวจสอบ

แต่ผมผมสิ่งที่ผมคุยกับแฟนตลอดเวลาคือเวลาที่ดาราคนไหนไม่ว่าจะคนไหนอะที่มีข่าวอะ
คือเราต้องโดนเกี่ยวไปด้วยตลอดเลย
เพราะฉะนั้นก็เตือนน้องรุ่นใหม่
ก็ถ้าเป็นไปได้ก็อย่าเข้าใกล้กับยาเสพติด
เพราะว่าถ้า วันใดที่เราพลาดไปแล้วเนี่ย ตาหน้าตลอดชีวิต
เพราะฉะนั้นก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าตำรวจยืนยันแล้วนะครับว่า
ไม่มีดาราเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องณการตรวจสอบเบื้องต้นณขณะนี้
ทั้งบัญชีรายชื่อการโอนเงินการแชทไลน์อะไรต่างนานานะครับ
ดาราที่ถูกพาดพิงไปตอนนี้ก็มีชี้แจงออกมาหลายคนแล้วนะครับ
นางแบบสาวโยยศวดีนุกสุธิดานะฮะดีเจเช้านี่ก็ชี้แจงหมดแล้ว
หนุ่มสอนรามก็ชี้แจงผ่านทางผู้จัดการส่วนตัวนะครับ
ความคืบหน้าก็ค่อยว่ากันต่อนะครับ